ปังไม่ไหวสำหรับหลาน
ตาเท่งน้องเมย่าขวัญใจชาวโซเชียล

นรุมไม่ไหว เป็นดาราท่านหนึ่งไปแล้วหูยน่ารัก

ร้อง โอ้ว้าว กันเลยล่ะค่ะ เดินมาเลยค่ะ โอ้โหคุณพ่อเป็นไงแล้วนะ นะ นี่ นี่ อะโพสมา นี่ อะโพสมา นี่ นะ โอ้โห โอ้โห รูปร่าง
ไม่ธรรมดาพกพาสะดวกไม่เกินห้าเซน
ส่วนท่าโพสต์นั้นไว้ใจเป๊ะทุกท่า
ได้แต่ใดมาให้สิบสิบสิบไม่มีหักไปเลยจ้า
เจาะแจ๊ริมจอ